ตอนนี้นิยามของพมเนี่ยจะหลังจากโควิดค่ะ
ที่จะเข้าไปช่วยเนี่ยคือเรียนเห็นในข่าวมีเขียนว่าเด็ก
มีเขียนผู้เดือดร้อนเรียนขอบวกเข้าไป
คนตกงานนะคะคนไร้บ้านคือนิยามต่างเหล่านี้

มีนิยามไหนที่เข้าเกณฑ์รับ สองพัน คะท่าน
คืออย่างนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่เงินเยียวยา
ต้องแจ้งก่อนนะคะบอกอันนี้เป็นเงินที่เรามีอยู่แล้วโดยปกติ
เราเรียกว่าเงินอุดหนุนช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคม

จะเป็นเด็กเยาวชนที่ประสบปัญหาทางสังคม
ครอบครัวประสบปัญหาหรือจะเป็นผู้สูงอายุที่ประสบปัญหา
จะเป็นคนพิการที่ประสบปัญหาอันนี้เราเราดูแลอยู่แล้วนะคะ
หรือบุคคลทั่วไปอย่างที่บอกจะเป็นสตรีจะเป็นผู้ที่ทำงาน
เกิดประสบปัญหาเฉพาะหน้าฉุกเฉินเดือดร้อนจริง
เช่นอยู่ลูกไม่มีค่าเทอมแล้วเดือดร้อนมากเลย
อันนี้ก็มาขอความช่วยเหลือกับพมได้
พมก็จะช่วยเหลือเป็นเงินในวงเงินช่วยเหลือเนี่ยไม่เกินรายละ สองพัน บาท

โดยหลักปกติเราจะให้ปีละไม่เกินสามครั้ง
ต่อครอบครัวนะคะจะไม่นับเป็นราย
ครอบครัวเนี่ยจะได้ไม่เกินสามครั้งคำว่าไม่เกินสาม
มีสมาชิกกี่คนมีเด็กไหมมีผู้สูงอายุไหมมีคนพิการไหม

แล้วก็วิเคราะห์แล้วก็ประเมินว่าควรช่วยเหลือเท่าไหร่
คือไม่จำเป็นว่าต้องช่วยสองพันเพราะคำว่า ไม่เกิน สองพันบาท อ๋อ ค่ะ

นั่นคือหมายความว่าเราสามารถช่วยได้ตาม
ที่บอกว่าสามครั้งต่อครอบครัวถูกไหมคะ
ต่อครอบครัวต่อปีอย่างนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ

แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกครอบครัวต้องได้สามครั้ง

ถ้าสมมุติสมาชิกคนใดคนหนึ่งคือ

กับว่าครอบครัวนั้นก็ถูกตัดโคต้าไปหนึ่งครั้งต่อปี
ทีนี้คำถามคือว่าจำนวนเงินเนี่ยไม่
ไม่สามารถบอกได้ว่าการได้ในแต่ละครั้ง
ในสามครั้งต่อปีเนี่ยได้เท่าไหร่ใช่ไหมคะ

อยู่ที่นักสังคมสงเคราะห์ประเมินแต่ส่วนใหญ่

เราก็พยายามให้เท่ากันก็คือ สองพัน บาท

ก็ต้องตรวจสอบนะคะว่า

เป็นรายละสองพันบาทจะจะไม่มีความจะ

หรือได้เบี้ยยังชีพผู้พิการไปแล้วคือจะไม่ตัดสิทธิ์ในกรณีนี้
ที่จะนับเป็นลักษณะของครัวเรือนสามครั้งนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ตัดสิทธิ์ค่ะมันคนละประเด็นกันอันนั้นคือเบี้ยทั่วไป
อันนั้นของเขาได้อยู่แล้วเขาได้อยู่แล้วก็ได้ไป
แต่ว่าเราก็มองว่าเงินเบี้ยที่ได้เนี่ยมันไม่พอดำรงชีพในแต่ละเดือนหรอกค่ะ
เรียนถาม เรียน เหลือเหลือเหลือนาทีเดียวกลับขออภัยค่ะที่แทรกท่าน ฉุกเฉิน ค่ะท่าน
ถ้าเป็นคนที่ตกงานนะคะแล้วแบบเข้า

ไม่ว่าจะเป็นตกงานก็เลยเพิ่งไม่มีบ้านอยู่ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่า
หรือว่าเป็นผู้ที่ไร้บ้านอยู่แล้วเนี่ย
อันนี้ก็คือสมมุติถ้าต้องการความช่วยเหลือเนี่ยยังไงต้องเข้าหาพมเองใช่ไหมคะ
พมไม่ได้ลงไปเพื่อสำรวจตามพื้นที่เช่นใต้สะพานริมคลองในชุมชน
คือต้องเข้าไปแจ้งรับอันนี้กับพมเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเพราะว่าอย่างนี้ค่ะเพราะว่าถ้าเราไปสำรวจเนี่ยเงินเราไม่เพียงพอหรอกค่ะ
เงินเรามีจำกัดจริงก็คือไว้เฉพาะหน้าช่วยเหลือเร่งด่วนเป็นกรณีฉุกเฉินจริง
เพราะฉะนั้นถ้าคนที่เดือดร้อนก็คือหนึ่งก็คือถ้าอยู่ต่างจังหวัด
คุณต้องไปติดต่อที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด
หรือถ้าอยู่ที่กรุงเทพคุณก็โทรไปที่ศูนย์ช่วยเหลือสังคมหนึ่งสามศูนย์ศูนย์
หรือคุณจะใช้อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ซึ่งอยู่ในชุมชนอยู่แล้วคุณก็แจ้งกับอาสาสมัครว่า
คุณเดือดร้อนแต่อย่างที่บอกว่าไม่ได้ช่วยเหลือได้ทุกคน

มีกระบวนนักสังคมสงเคราะห์ลงไปตรวจสอบที่บ้านก่อนว่า

เดี๋ยวนักสังคมก็จะลงไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ

ท่านรองท่านรองประหลัดคะถ้ามีเพิ่มเติมฉันอาจจะรบกวนท่านอีกนะคะ
ยังไงเบื้องต้นขอบคุณท่านรองประหลัดก่อนนะคะ